จากอุบัติเหตุโดยรถมอเตอร์ไซค์ไปดูอุบัติเหตุของรถน้ำมันหน่อยนะฮะ
คือเพิ่งออกมาจากคลังน้ำมันเลยครับพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

นี่ครับน้ำมันเต็มคันนะฮะ

จังหวะที่ลงเขาเป็นช่วงโค้งลงเขานี่คือเขาศกที่พังงา
คือแหกโค้งแล้วตกลงไปที่เหวครับ
กลิ่นน้ำมันนี่คละคลุ้งมากเขากลัวว่าจะระเบิดนะฮะ
ที่น่าเศร้าคือในรถมีคนขับติดอยู่ตรงนั้นแล้วเสียชีวิต
การจะลง จากบริเวณปากเหวลงไปตรงจุด นี้ไม่ ง่ายครับ ใช้อยู่ใช้พร้อมใช้งาน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เหมือนกับลวดสลิงมาโรยตัวลงไป
เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่เขาค่อยไต่ตัวลงไป

จุดเกิดเหตุตรงนี้คือถนนเขาศกสาย สี่สิบ
เส้นตะกัวป่าสุราชครับช่วงกมที่สามสิบ
ในพื้นที่อำเภอกระโปรงจังหวัดพังงานะฮะ
จากจุดขอบทางนี้ลึกลงไปข้างล่างเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่พอโรยตัวลงไปได้ก็ต้องค่อยใช้ความระมัดระวังนะฮะ

ทราบชื่อผู้ตายครับคือนายกานันบุณกานนท์
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนพังงา

หลังจากลงไปเจอร่างเรียบร้อย
นำร่างออกมาก็ค่อยนำกลับขึ้นมาบนถนนนะฮะ
สันนิษฐานว่าจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

แล้วอาจจะหลุดโค้งหรือแห่โค้ง

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม

เดี๋ยวคงต้องรอบริษัทมาเคลื่อนย้ายรถ

ส่วนรถเอ่ยน้ำมันเอ่ยทรัพย์สินบริษัท
เนี่ยเดี๋ยวรอการตรวจสอบต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ